ไปที่จังหวัดชนบุรีกันหน่อยนะคะไปดูความทุกข์ร้อนใจของเจ้าของร้านขายวัสดุก่อสร้าง
ไปร้องกับสื่อมวลชนค่ะบอกว่าช่วยหน่อยช่วยทวงคืนแผ่นหลังคากระเบื้องให้ดิฉันหน่อยค่ะ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเกิดเหตุคือเหล็กของโครงการก่อสร้างคอนโดมิเนียมค่ะ
มันพลัดตกใส่หลังคาร้านขายวัสดุก่อสร้าง เนี่ยเป็นรูแบบนี้นับไปนับมากว่าร้อยแผ่นเลยนะคะ
แล้วสิ่งที่เจ้าของโครงการคอนโดมิเนียมทำคืออะไรรู้ไหม

คนที่มาร้องสื่อชื่อว่านางราตรีเอื้อเชิดกุลอายุหกสิบปี
เป็นเจ้าของร้านขายวัสดุก่อสร้างชื่อว่าร้านมงคลชัยค่ะ
ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองศรีราชาชนบุรีบอกว่า
ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาในพื้นที่เนี่ย
พายุลมแรงส่งผลให้เหล็กแล้วก็วัสดุก่อสร้างของโครงการก่อสร้างคอนโดมิเนียม
ตกใส่หลังคาร้านจนสินค้าแล้วก็ทรัพย์สินได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก
คุณราตรีพาผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปสำรวจตรวจสอบจุดที่ได้รับความเสียหายแบบนี้ค่ะ
โดยเฉพาะหลังคานะได้รับความเสียหายหนักสุดคุณราตรีบอกว่า
เพราะดีมากเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นคือกลางดึกถ้าเกิดว่าเป็นเวลากลางวัน
อาจจะมีพนักงานของร้านที่ทำงานเนี่ย อาจจะได้รับอันตรายก็เป็นไปได้นะคะ
เราพยายามบอกว่าข้าวของเสียหายเราไม่ได้ซีเรียส
แต่ชีวิตลูกน้องเราที่ต้องไปเลี้ยงคนหลายชีวิตใครจะดูแล
ปัญหามันก็เกิดทุกที่ให้เห็นอะแต่คุณก็ไม่คิดจะแก้ไขอะ

บ่อยกระเบื้องเนี่ยอย่างที่ยังคุยกันอะไรต่ออะไรหลังจากที่ก่อนหน้านี้
เป็นร่วมร้อยแล้วมั้ง แล้ววันนี้คุณก็เห็นละ เหตุมันมาให้เราเห็นอยู่ตลอด
แต่คุณไม่คิดจะปรับปรุง อะไรมันมาเตือนให้คุณเห็นละ
แต่คุณไม่คิดจะแก้ไขอะ อืม
นี่แหละที่บอกว่าคุณไม่คิดจะแก้ไข
แปลว่าก่อนหน้านี้ไอ้ลักษณะแบบนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว
คุณราตรีบอกว่าไอ้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก
เจ็บจนชินเอาล่ะครั้งนี้ดิฉันจะไม่ทน
ก็เลยไปแจ้งให้หน่วยงานทางราชการมาดูหน่อย
แล้วก็มาเป็นตัวกลางในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นหน่อยนะคะ
ข้าวของพังหมดเลยนะฮะ